ปลิวไปแล้วเพราะอะไรล่ะคุณ เออเพราะ

ว่าไม่สามารถเปิดสภาในการที่จะมาพิจารณากฎหมายได้

จะต้องกลับไปใช้ร่างเดิมเป็นสูตรหารร้อยนั่นเองนะฮะ
ติดตามการวิเคราะห์เรื่องนี้รวมถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะฮะ
เดี๋ยวอาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะวิเคราะห์ให้ฟังในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมขอพูดแบบชาวบ้านชาวบ้านอีกทีหนึ่ง
ว่าการที่จะไปบังคับให้คนเอาหัวเดินต่างตีนเนี่ยมันผิดธรรมชาติ
มันฝืนไม่ได้ สุดท้ายขึ้นมามันก็ต้องกลับมาสู่ธรรมชาติที่มันควรจะเป็น
คือสุดท้ายขึ้นมาเอาเป็นว่าการเลือกตั้งคราวหน้า
การคิดบัญชีรายชื่อ

เอาร้อยหารจากคะแนนรวมของพักทั้งหมด

เอาคะแนนรวมจากที่คนไปเลือกพักเท่าไหร่

อันนี้ก็เป็นไปตามร่างเดิม
ที่คอรมอเสนอต่อสภา
แล้วสภาก็รับหลักการไปแล้ว
แต่ว่าตอนหลังมันมาเกิดเรื่องวิจิตรพิสดาร ขึ้นมาก็คือ
ไปลงมติให้เอาห้าร้อยหาร
เพราะคาดว่าพรรคเล็กๆจะได้ที่นั่งกลับเข้ามา
เพื่อสนับสนุนนายกต่อ
แต่ว่าสุดท้าย ยื้อกันไปยื้อกันมาวันนี้จบแล้วครับ
ครบร้อยห้าสิบวัน ครบร้อยแปดสิบวัน
ประธานชวนขึ้นบันลังตั้งแต่เก้าโมงกว่า
โมงยี่สิบแปดนาทีถึงประกาศว่า

เอาล่ะขอถอยหลังกลับไปหน่อย
ต้องบันทึกไว้ให้เป็นประวัติศาสตร์ว่า
การที่สภาล่มคราวนี้
มันล่มเพราะเกิดสามประสาน

ข้อที่หนึ่งขั้วที่หนึ่ง พรรคเพื่อไทย
อันนี้เขาประกาศชัดเจน ว่า

เขาไม่อยากออกกฎหมายที่สุ่มเสี่ยงกับรัฐธรรมนูล
เขาอธิบายมาหลายครั้งว่านี่เป็นการต่อสู้กันตามวิถีทางของสภา

ขั้วที่สองพรรคพลังประชารัฐ

คือฉากหน้ากับฉากหลัง
ฉากหน้าเนี่ยประธานวิปนิโรธย้ำป้อมสั่งห้ามโดดประชุม
ขณะนี้ยังไม่มีคำสั่งเปลี่ยนแปลง

แล้วฉากหลังเราเป็นยังไงฉากหลังบิ๊กพลังประชารัฐโทจี้สสสวไม่ให้เข้าร่วมประชุม
มีรายงานข่าวว่าบิ๊กพลังประชารัฐก็คือพลเอกประวิตร
ในรายงานข่าวบอกว่าในช่วงค่ำวันที่สิบสี่ เมื่อคืน
พลเอกประวิตรได้ส่งสัญญาณถึงแกนนำ ให้ประสานสสพรรคทุกคนไม่ให้เข้าร่วมประชุม
โดยให้เจ้าหน้าที่ของพรรคโทรไปแจ้งสสแต่ละคน
นี่เห็นไหมครับ ฉากหน้าที่ออกมาอธิบายโดยประธานวิปกับฉากหลังที่เป็นรายงานข่าวมันคนละเรื่อง
แล้วสุดท้าย ฉากหลังนี่แหละถูกครับ เพราะว่า สสพลังประชารัฐ เข้าร่วมประชุมเกือบจะไม่เห็น
ไปทิ้งเชื้อไว้ไม่กี่คนเท่านั้น ต่อมา ขั้วที่สามคือขั้วสว
สวหลายคนเขาก็มีหน้าที่ว่าเขาจะไม่ร่วมเป็นองค์ประชุม
หนึ่งในนั้นก็มีสวคนดังอย่างวันชัยสอนสิริ สววันชัยยันไม่ร่วมสังฆกรรม
เหตุผล ผมเห็นว่าการคำนวณห้าร้อยหาร มันผิดกฎหมาย มันผิดรัฐธรรมนูญ
เดินไปก็หัวฟาดพื้น ผมจึงไม่เดินไปด้วยมันฝืนกฎหมายมันฝืนจริยธรรม
นี่สรุปสั้นๆฉะนั้นจะเห็นว่าขั้วสวที่ออกมาหลายคน
น่าแปลกนะครับ ส่วนใหญ่เป็นสวที่มีจุดยืนทางการเมือง
คนละฝากฝั่งกับพรรคเพื่อไทยทั้งนั้น แต่คราวนี้ ทั้งสามขั้วนี้
เขาจับมือประสานกันเป็นรายรวมการเฉพาะกิจ คือไม่เอาสูตรห้าร้อย

การเลือกตั้งคราวหน้าก็จะใช้หนึ่งร้อยหาร
อธิบายง่ายๆว่า สมมุติคนมาลงเลือกตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าล้าน
พักไหน ได้สได้คะแนนบัญชีรายชื่อ หรือคะแนนพรรคสามล้านห้า
ล้านห้าจากสามสิบห้าล้านเท่ากับสิบเปอร์เซ็นต์
ก็แปลว่า พรรคนั้นจะได้สสบัญชีรายชื่อสิบคน
สามแสนห้า ถึงจะได้สสหนึ่งคน
ไม่ใช่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึงจะได้สได้เป็นสสหนึ่งคนเหมือนคราวที่แล้ว
แล้วไม่ใช่คำนวณแบบปัดเศษจนกระทั่งสองหมื่นกว่าสามหมื่นกว่า
ก็ได้เป็นสอสอเหมือนคราวที่แล้ว
จนกระทั่งเรามีพรรคเล็กพรรคน้อยเยอะแยะไปหมดยี่สิบเก้าพรรคมั้ง
แล้วก็มีพักร่วมรัฐบาลตั้งสิบเก้าพัก
มีพักร่วมรัฐบาลมากที่สุดในโลกคือสิบเก้าพรรค
แล้วมันก็เป็นเกิดอะไรขึ้นอย่างที่เห็นก็รู้กันอยู่แล้ว
ฉะนั้น เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่อง
จบแล้ว ตายสนิท

ส่วนประเด็นเรื่องกฎหมายผ่านไปแล้วก็ผ่านไป
ทีนี้ เรื่องประเด็นวาระการดำรงตำแหน่งของนายก
มันเดินทางมาถึงจุดที่เขมงเกลียวเข้าไปทุกที
เพราะวันมรืนนี้วันที่สิบเจ็ด
จะมีคนไปยื่น ให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความโดยยื่นผ่านรัฐสภา
สารรัฐมนูลตีความยังไงไม่รู้

มันเป็นวันที่ถ้าคิดจาก ปีห้าเจ็ด ยี่สิบสี่สิงหาห้าเจ็ด ยี่สิบสี่สิงหาหกห้าครบแปดปี
จริงอยู่สารรัฐมนูลจะตัดสินใจยังไงไม่รู้
แต่ว่าประเด็นมันก็คือว่า

มีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากให้จับตามอง
ที่เขาขึ้นจ่อหัวว่า
มติกรรมการร่างรัฐมนูลฟันธง
วาระนายกตู่ครบแปดปียี่สิบสี่สิงหาหกห้า

ขอเอารายละเอียดจากเอกสารเผยแพร่
เผยแพร่เป็นมติที่ประชุมกรรมการร่างครั้งที่ห้าร้อย
วันที่เจ็ดมิวันที่เจ็ดกันยายนปีหกหนึ่ง

การนับวาระดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ให้นับรวมวาระที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่
ก่อนที่รัฐมนูลพศสองห้าหกศูนย์ใช้บังคับนี้ด้วย
ไอ้ที่บอกว่า มาเริ่มต้นใช้บังคับเอาตอนปีหกสิบวันที่หกเมษา

มติกรรมการร่างรัฐมนูลเขาเขียนไว้ชัดว่า
ถึงเป็นนายกก่อนปีหกสิบ
ก็ถือว่าเป็นนายกตามรัฐมนูลฉบับนี้ด้วย
โดยมีสาระสำคัญที่เกี่ยวเนื่องตอนหนึ่งว่า
การกำหนดหลักการใหม่เกี่ยวกับการนับระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายก
เพื่อให้เกิดความชัดเจนในการกำหนดระยะเวลา แปด ปี
เพื่อไม่ให้เกิดการผูกขาดทางอำนาจทางการเมืองยาวนานเกินไป
อันจะเป็นเหตุให้เกิดวิกฤตทางการเมืองได้

เอกสารนี้ที่เอามาเปิดเผยกันเนี่ยภาษาชาวบ้านคือ

บางเวทีเนี่ยเขาวิเคราะห์กันไปอีกว่าทางออกของนายก
ที่ควรจะตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง
ก่อนจะถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหานี้
เช่น ทางที่หนึ่ง
นายกพูดเหมือนที่พลเอกเปรมพูด
พอแล้วแล้วนายกก็วางมือ
ทางที่สอง ให้จับตาไว้ที่จะเป็นไปได้

ทางที่สามแหมอันนี้ก็มีคนอุตส่าห์
ทำนายไว้ด้วยว่าอาจจะมีการยึดอำนาจตัวเอง
แต่ทั้งหมดนี้ ต้องรอสารรัฐมนูลวินิจฉัย
ถ้าวินิจฉัยว่าเป็นนายกได้ ถึงปีหกแปดหรือเจ็ดสิบ
คำถามคือ ความเคลื่อนไหวทางการเมือง

นี่คือประเด็นที่ต้องจับตามอง
และนี่คือเป็นโจทย์เป็นคำถามต่างการเมือง
ที่ยังไม่มีคำตอบวันนี้
แต่ว่าตอบได้คร่าวๆว่า เรื่องนี้น่าห่วงครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ
เรื่องการเมืองต้องติดตามกันนะช่วงนี้เข้มข้นจริงนะฮะ